ขอบคุณค่ะ ครับ ลงไปดูทางใต้กันหน่อยนะครับ
กลุ่มกลุ่มคนขับเรือที่เป็นคนขับเรือนำเที่ยวนำเรือหลายร้อยลำนะครับ
ไปจอดปิดทางเข้าออก บริเวณอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธามราหมู่เกาะพีพีที่กระบี่นะครับ
เรียกร้องให้ลดค่าธรรมเนียมในการเข้าอุทยานให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ส่งผลให้วันนี้นักท่องเที่ยวตกค้างนับพันคนทีเดียวครับ
ทางด้านของกลุ่มชามเรือนำเที่ยวครับในพื้นที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี
กลางทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่อุทยานรวมกว่าสามร้อยนายคอยดูแลความปลอดภัยทั่วบริเวณ
จากนั้นชาวเรือก็ยื่นหนังสือเรียกร้องให้นายนัทพลรัตนพันธ์นะครับ
ซึ่งเป็นภูมิในการส่วนจัดการอุทยานแห่งชาติทางทะเล
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชออกไปรับหนังสือร้องเรียน ซึ่งนายณัฐพล
ขณะที่เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายให้ประชุมหารือเพื่อหาทางออกในการแก้ปัญหาดังกล่าวครับ ซึ่งการชุมนุมที่เกิดขึ้น
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวที่ซื้อโปรแกรมท่องเที่ยวทางทะเลไปตามเกาะต่างๆต้องตกค้างรวมกว่า หนึ่งพัน คนครับ